元気フル九州สบายดีคิวชู。
สัปดาห์นี้พิมถาและอายนะจะไปท่องเที่ยวยังคิวชู
ภูมิภาคที่อุดมไปด้วยธรรมชาติอันสวยงาม

ติดตามชมได้วันอังคารนี้เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
ที่ช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง นะคะ